เวลาเราเล่าข่าวที่เกี่ยวกับคนงานในโรงงานเนี่ยคุณขวัญคุณน้ำแข็ง
แล้วเวลาอยู่กับเครื่องจักรมักจะมีมือไปติดใช่ไหม

มีนิ้วไปติดอะไรแบบนี้รอบนี้เข้าไปทั้งหัวเลยฮะ
เป็นพนักงานชาวลาวครับคุมเครื่องปั๊มกระดาษตรงนี้
แล้วศีรษะตอนเขาเอื้อมมือไปแบบนี้คุณผู้ชมเหมือนหัวเขาเอื้อมเข้าไปด้วย

เข้าไปติดคาอยู่แบบนี้ครับกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงครับไปช่วยเหลือเลยคุณผู้ชม
ชื่อว่าในฟานนะเป็นพนักงานชาวลาวอายุสามสิบสองปี
เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งที่ซอยสุขสวัสดิ์แปดสิบสี่หรือว่าซอยวัดคู่สร้างครับ
อำเภอพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการ
กู้ภัยก็พยายามช่วยอยู่ สามสิบ นาทีครับ
ช่วยออกมาได้ครับมีแผลกดทับที่ศีรษะช่วงต้นคอด้านหลังเป็นรอยแผลแบบน็อตเจาะคุณผู้ชม
หนึ่งแผลแล้วก็มีแผลที่ใบหน้ากับจมูกด้วย
หัวหน้างานชื่อพี่ละเอียดพี่ละเอียดบอกว่าเครื่องจักรนี้เป็นเครื่องปั๊มถ้วยกระดาษ
แล้วตอนเกิดเหตุมีพนักงานอยู่สองคนที่ทำงานกับไอ้เครื่องนี้
ตอนที่เครื่องมันกำลังทำงานอยู่กระดาษมันไปติดติดอยู่ในเครื่อง
ในฟานคนเจ็บเนี่ยก็เอื้อมมือไปหยิบกระดาษแต่ขณะนั้นเครื่องยังทำงานอยู่ยังไม่ได้ปิดเครื่องครับ
ก็เลยโดนเครื่องบีบอัดกดทับเข้าไป

เพื่อนร่วมงานคุณขวัญน้ำแข็งฮะเพื่อนร่วมงานนี่แหละปิดทันนะ
ก็เลยยังไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะครับฟังหัวหน้างานหน่อยครับ พอดีน้องเขาเข้าไปหยิบกระดาษ แล้วเออเราไม่เห็น พอดีเครื่องมันเดินปุ๊บ ใช่ครับ ใช่ก็เลยหนีบผลักเข้าไปครับ ยังครับ ใช่ หยิบกระดาษเครื่องเครื่องหมุนอย่างเงี้ยเหรอ เราก็เลยหนีบเข้าไป มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมพี่ ยังไม่เคย อ๋อทำงานอยู่กี่คนนะครับตรงนั้น อ๋ออยู่กันสองคน กระกระดาษมันหล่นเหรอ สองคนครับ ใช่ครับ
พอปฐมพยาบาลในฟานเสร็จครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวในฟานเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลบางประกอบเพื่อทำการรักษาต่อไปครับ
ย้ำกันอีกทีถ้าต้องทำงานกับเครื่องจักร
แล้วมันมีอะไรขัดข้องขึ้นมาปิดเครื่องก่อนฮะ
หรือดีไม่ดีก็ดึงปลั๊กออกไว้ก่อนเลยนะครับ ค่ะ